วันนี้มีประเด็นพาดหัวข่าวหลักอะไรบ้างค่ะ
หนุ่มขายของออนไลน์เห็นเงาดำคิดว่าโจรขึ้นบ้าน
คว้าปืนยิงที่แท้เป็นญาติ
รับเสียใจจริงคิดว่าเป็นโจรขโมยของ
เพราะแอบเข้าบ้านตอนดึกดื่น
สาวคิดสั้นกระโดดแม่น้ำปิงฆ่าตัวตายต่อหน้าประชาชนและนักท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลางมหาร่างนานกว่าสามชั่วโมง
สาเหตุคาดป่วยโรคซึมเศร้า
ร่ำไห้เจอแล้วหนุ่มทหารเกณฑ์หายปริศนา
ที่แท้เที่ยวสระบุรีเพลินไม่มีเงินหลงทางกลับบ้านไม่ถูก
ทำใจเรื่องโดนลงโทษทางทหารทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ
โซเชียลวิจารณ์เก่งมักง่ายจอดซื้อของริมถนนเจอมอเตอร์ไซค์หัวร้อน
ไม่พอใจโดนจอดขวางทางปลาหินใส่จนกระจกแตก
หลากหลายประเด็นนะคะวันนี้หลายความรู้สึกด้วย
แล้วก็ดูน่าสนใจทุกข่าวเลยนะคะ

ใช่เรื่องของโชคกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้ไทยรัฐเราก็ถ่าย
ทอดสดนะคะเรื่องของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

หลายคนเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเลยกันทีเดียวนะคะ
ส่วนอีกหลายคนนะก็พูดกันเหมือนกับเป็นการปลอบใจตัวเองว่า
หลวงพ่อคูณก็บอกแล้วว่าไม่ได้สนับสนุนให้เล่นอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นจะไปเอาเลขหลวงพ่อมาเล่นได้ยังไงนะคะ
ไปดูเศรษฐีที่เกิดขึ้นนะคะเศรษฐีใหม่
เกิดขึ้นในหลายจังหวัดอย่างที่นครราชศรีมาก็มีหนุ่มนักวิชาการศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเลขมาจากไหน
เอาเลขมาจากทะเบียนรถตัวเองนี่แหละสี่ใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยยี่สิบสี่ล้านบาทนะคะ
นี่แหละรายแรกจังหวัดนครราชศรีมาก็คือ
บัณฑิตอินทสิงศ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นนักวิชาการศึกษากองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ภรรยาด้วยนะคะทำงานอยู่ที่เดียวกัน
และลูกชายวัยหกขวบไปทำไมกันคะ
เอาสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบเนี่ยนะคะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองนครราชสีมาไว้ก่อน

มีแม่ค้าเดินเร่ขายสลากเข้ามาในร้าน
ก็เห็นหมายเลขเก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่ตรงกับเลขทะเบียนรถกระบะ
พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยดีใจมาก
เงินที่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
และก็ยังไม่คิดจะออกจากงานด้วยนะคะ

เขามาขายให้ที่โต๊ะโต๊ะกินข้าว ที่ร้าน ลาบเป็ด ที่ไหนครับ เขา

อีกคนนึงอยู่จังหวัดเดียวกันเลยนะคะอีกหนึ่งผู้โชคดีจากนครราชศรีมาค่ะ
เป็นผู้หญิง ชื่อว่านางสาววิไลวันรัตนะนะคะ
เป็นพนักงานของส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ด
นำสลากินแบ่งรัฐบาลสองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินสิบสองล้านบาทเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองนครราชศรีมาค่ะนางสาววิไลวันบอกว่า
ซื้อสลากมาจากแผงค้าที่ถนนจอมพลด้านหลังอนุสวรีเท้าสุรนารี
ก่อนออกรางวัลสองวันค่ะคนแรกนี่ก่อนออกหนึ่งวันเดียว
คนนี้ก่อนออกสองวันนะคะก็ได้กันมาคนละครึ่งเนาะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีเงินติดตัวอยู่ร้อยเดียวเองค่ะพอดีไปเห็นสลากที่มีเลขตรงกับหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเอง
แล้วก็เป็นเลขที่ซื้อประจำคือเหมือนตามมาอยู่แล้วอะค่ะก็เลยอะซื้อมาละกัน
สองใบแต่มีเงินอยู่หนึ่งร้อย อ่าทำไง อ๋อยืมเพื่อน ไม่ได้หรอกยืมเพื่อน บอกเพื่อน
ขอยืมเงินร้อยหนึ่งได้ไหมอะกะว่าเออขอลุ้นเลขสองตัวท้ายก็พอ
กลายเป็นว่าได้ไปหมดเลยหกตัวถูกรางวัลที่หนึ่งไปสิบสองล้านบาทค่ะ
ดีใจมากซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเดินทางไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะได้ สักนิดสักหน่อยอะเนาะ จะขอแบ่งหรือเปล่า
จังหวัดนี้เนี่ยเศรษฐีเกิดใหม่พร้อมกันสี่คนเลยค่ะ
รวมแล้วเป็นเงินถึง สามสิบ ล้านบาท
คนแรกคือนายพงปนดจันคามิอายุ สามสิบสี่ ปี
สาวประเภทสองชาวตำบลสี่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเป็นเงินสิบสองล้านบาท
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมาร่วมยินดีกันเยอะเลยนะคะ
นายพงปะนดสาวประเภทสองบอกว่าทำอาชีพขายขนมจีน
และปลาร้าสับส่งขายเป็นสินค้าโอท็อป
ก่อนวันออกรางวัลไปซื้อของที่ร้านค้า
มีพ่อค้านำสลากมาขายให้
ตอนแรกตัวเองก็นึกไม่ออกจะซื้อเลขอะไรดี
นึกขึ้นได้ว่าเดือนมีนาคมนี้จะอายุครบ สามสิบสี่ ปี
และเห็นมีเลขสามสี่พอดีก็เลยซื้อเก็บไว้เลยสองใบ
พอออกรางวัลพ่อค้าโทรมาบอก
ก็เลยรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเงินที่ได้จะสร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่
และจะซื้อรถยนต์ไว้ใช้ในครอบครัวด้วยนะคะ
ส่วนที่หมู่บ้านตาเบาะตำบลปลือใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองล้านคน

นางสมุทรคำพินิษและนางจิตราลานตวน
ซึ่งเป็นญาติกันถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลคนละหนึ่งใบ
รับเงินรางวัลไปคนละหกล้านบาทค่ะ
อีกรายคือนางชวีวันแก่นหมั่นอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลดูนอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกษ

รับเงินรางวัลไปหกล้านบาทเช่นกัน
ก็นำสลากไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพกันธรารมนะคะ
ภาคอีสานนี่แหมรวยกันเต็มที่เลยนะคะ
วันหลังต้องไปนู่นแหละเสี่ยงดวงต้องไปซื้อที่นู่นแล้วล่ะ

นายสนทยาคำจานวัยสามสิบสองปี

เป็นพนักงานฝ่ายบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
เขาเอานำสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ

แล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สพนครพนม
คือหนุ่มดวงเฮงคนนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะแต่งงานมา
ขออภัยคนนี้เพิ่งจะแต่งงานมา
กับภรรยาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมามีหมอดูทักค่ะบอกว่าจะถูกรางวัลใหญ่
เลยไปขอพรจากพญาศรีสัตนาคาราชที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนครพนม
เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด
จนกระทั่งถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ค่ะ
เงินที่ได้เขาบอกว่าก็จะไปใช้หนี้ที่สร้างบ้าน
พร้อมกับเตรียมลาบวชเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
และจะจ้างคณะหมอลำมาแสดงถวายปู่พญาศรีสัตนคราช
ที่ให้โชคลาภด้วยค่ะ